สุราธานีครับเกิดเหตุสลดครับคุณผู้ชมครับ
อย่างที่ผมนำเรียนไปลูกชายอายุสามสิบหกเป็นผู้ป่วยจิตเวท
แต่พอไม่กินยาปั๊บกำเริบไงกำเริบคราวนี้สลดเลย
เพราะว่าไปเอาปืนมาเป็นปืนขนาดจุดสามแปดยิงพ่อสามนัด
ปั้งปั้งปั้งเสียชีวิตในบ้านเลย นี่ฮะตำรวจต้องมากัน เศร้าเลย
คือเขาขังตัวเองอยู่ในบ้านไม่ยอมออกมามอบตัว
ปิดล้อมกันอยู่แบบนี้นานเป็นสิบชั่วโมงนะครับ

ตำรวจสพพุนพินครับนำกำลังเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ลูกฆ่าพ่ออายุเจ็ดสิบสี่ปีที่บ้านหลังนี้เป็นบ้านสองชั้น
ครึ่งปูนครึ่งไม้ในพื้นที่ตะบนบางงวนอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ตรวจสอบบ้านนะครับปิดประตูแน่นนะฮะ
เจ้าหน้าที่กันพื้นที่ชาวบ้านใกล้เคียงออกไปก่อน
ปิดประตูขังตัวเองอยู่แต่ในบ้านนี่ฮะเจ้าหน้าที่พร้อม
ญาติเล่าบอกว่าตอนเกิดเหตุนะครับนอนอยู่ในบ้านกันห้าคน
ตายายเขาน้าชาย สักตีสามถึงตีสี่ได้
ขณะที่เขาเนี่ยนอนอยู่อีกห้องหนึ่งผู้ก่อเหตุเหมือนขุดอะไรบางอย่างอยู่ข้างบ้าน
น่ะเราทำภาพจำลองให้ดูนะครับไปขุดอะไรไม่รู้อยู่ข้างบ้าน
นะครับ คือพ่อเนี่ยออกมาดูนะครับพร้อมกับปืนจุดสามแปดที่พกเอาไว้
จากนั้นมีปากเสียงกัน ปากเสียงกันปั๊บลูกชายลงมือทำร้ายพ่อ
แล้วแย่งปืนไปได้ไง แย่งปืนไปได้จากนั้นได้ยินเสียงปืน
ดังสามนัดปั้งปั้งปั้งอย่างที่ผมบอกนี่ตอนเถียงกันทะเลาะกันนะครับ
ทำไมพ่อต้องพกปืนออกมาเพราะว่าไม่รู้ใครไงมาขุดอยู่ข้างบ้าน
สามตีสี่อะใช่ไหม เวลาไม่ ปกติ ใช่ นี่แหละครับยิงแล้ว สิ้นเสียงปืนน้าออกมาห้ามนะครับ
แต่ว่าก็ไม่ทันแล้วก็เลยต้องพาพ่อเนี่ยนะฮะส่งโรงพยาบาลสุดท้ายท่านไปเสียชีวิต
แล้วก็พี่สาวของผู้ก่อเหตุมาเจรจาพูดคุยกับผู้ก่อเหตุหน่อย
ปรากฏว่าผู้ก่อเหตุมีปฏิกิริยาต่อต้าน
จากเดิมที่นั่งอยู่กับพื้นคราวนี้ลุกแล้วลุกแล้วหยิบปืนอีกเอาล่ะสิ
ซึ่งจากการประเมินสถานการณ์โดยจิตแพทย์และ
เพราะว่าผู้ก่อเหตุมีอาการเครียดเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น
ต้องยกเลิกภารกิจเรื่องของการเจรจาเอาไว้ก่อน
สอบสวนนางวันธนานะครับเป็นลูกสาวของผู้ตาย
และเป็นน้องสาวของผู้ก่อเหตุเล่าบอกว่า พี่ชายของเขาเนี่ย
ป่วยทางจิตรักษาตัวมาห้าปีแล้วแต่ระยะหลัง
ผู้ป่วยไม่ยอมกินยาอาการกำเริบสิครับคุณผู้ชม
ตำรวจก็ขอกำลังเสริมมาต้องมาปิดล้อมแล้ว
ที่บ้านหลังนี้ทำด้วยความระมัดระวังเนื่องจากผู้ก่อเหตุมีปืน
โดยปฏิบัติการปิดล้อมจับกลุ่มผู้ก่อเหตุผ่านไปสิบชั่วโมงกว่า
ก็ได้รับคำสั่งให้ปรับแผนไม่มีการเกลี้ยกล่อม
เพราะไม่มีตัวประกันเปลี่ยนการปิดล้อมเป็นการเอากล้อง
ขนาดเล็กส่องดูซิส่องดูผ่านกำแพงปูนซีเมนซิ
พบว่ามีอาการไม่ปกติเขานั่งอยู่กลางบ้าน
ถือปืนอยู่ตลอดเวลาล่าสุดนะครับตำรวจได้ขออนุมัติศาล
จังหวัดสุราธานีออกหมายจับแล้วในข้อหาฆ่าผู้อื่น
โดยเจตนาและมีปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามในช่วงข่าวของ